สุดท้ายเป็นรสสูงตะวัน
โดยการข่าวหลัยพิกัด
วินาทีที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจ

นักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนชื่อดัง

ที่กำลังนอนหายใจโรยลินอยู่หน้าห้องเรียน
หลังถูกเด็กชายกัสอายุ สิบสอง ปี

เจ้าหน้าที่พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจนานกว่าครึ่งชั่วโมง
แต่ไม่สามารถที่จะยื้อเอาไว้ได้
หลังเกิดเหตุรอปภและครูสามารถจับตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้

ตรวจค้นในกระเป๋าพบปืนกระสุนชุดที่ใช้ในการก่อเหตุ
เจ้าตัวรับสารภาพเตรียมการมาจากบ้าน

โดยใส่ชุดนักเรียนไปเรียนตามปกติ
แต่เตรียมเสื้อผ้าไปเปลี่ยนในห้องน้ำ
โดยใส่หมวกโม่งใส่หน้ากากทับ
เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีน้ำตาล
และใส่ถุงมือก่อนจะเดินไปหน้าห้องเรียน
ระหว่างนั้นโจโจ้เห็นมีคนมายืนอยู่ข้างๆ
เมื่อหันมาดูก็ตัดสินใจเอาปืนจ่อยิงหน้าผาก

ก่อนจะวิ่งไปห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนชุดนักเรียน
แล้วพยายามเดินจะหนีออกจากโรงเรียน

ลูกชายเคยเล่าให้ฟังว่า
ถูกเพื่อนร่วมชั้นแซวว่าไม่แมน

แต่เห็นเป็นเรื่องของเด็กและเกิดที่โรงเรียน

จนกระทั่งมาเกิดเหตุดังกล่าว
ด้านแม่ของเด็กผู้เสียชีวิตเปิดเผยกับทีมข่าวว่า
ที่เด็กบอกว่าก่อเหตุเพราะลูกเธอไปทำร้าย

ยืนยันว่าลูกตัวเองเป็นคนดี
ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบที่อีกฝ่ายอ้าง

เป็นตามวัยของเขาเขาก็เป็นเด็กดีไม่มีอะไร

ไม่มีไม่มีแน่นอน
เพื่อนของเด็กชายที่ก่อเหตุให้ข้อมูลว่ากัสเป็นคนดี
พูดจาไพเราะไม่เคยมีปัญหากับใครในโรงเรียน

เพราะน้องเขาค่อนข้าง สุภาพ
โดนเพื่อนๆรังแกเหรอที่โรงเรียนกัสเป็นคนอย่างนั้น
อาจจะเป็นเพราะบุคลิกเขาด้วย

ก็ค่อนข้างเงียบแล้วก็หน้าเขาก็หวานด้วย

ด้านพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมลง
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เดินทางมายังสพรัฐนาธิเบศ
เพื่อสอบปากคำเด็กชายด้วยตัวเอง
ทราบว่าเจ้าตัวได้ขโมยปืนพ่อมา
ส่วนแรงจูงใจนั้นเพราะถูกผู้ตายแกล้งบ่อย

นำซ้ำยังถูกล้อว่าไม่แมนจนคับแค้นใจ
เข้าร่วมสอบปากคำเนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชน
ส่วนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
จากการตรวจสอบพบว่ามีชื่อผู้ครอบครองเป็นชื่อทหารยศจ่า
แต่ได้มีการขายต่อให้กับพ่อของเด็กแบบโอนลอย
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างเรียกตัวมาสอบปากคำ
อย่างไรก็ตามทางญาติจะเดินทางไปรับศพน้องโจโจ้
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก่อนจะนำร่างน้องโจโจ้ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ที่จังหวัดฉะเชิงเทราต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน